เรื่องปฏิบัติการล่าเสี่ยแป้ง คุณผู้ชมคะวันนี้ต้องมาฟังข่าวนี้แล้วก็มาดูข่าวนี้จริงๆเราบอกตั้งแต่เมื่อวันเสาร์แล้วแหละว่าเดี๋ยว วันนี้ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจะมีการประชุมกันแล้วก็วางแผนว่าจะปรับแผนไหม และไอ้เรื่องปรับแผนต้องดูด้วยนะพี่ถ้าเกิดเรื่องของการถอนกำลังเนี่ยเอ๊จะถอนมาแล้วเหลือจุดสำคัญเอาไวครับอ๋อ อา อืม อืม้หรือเหลือจุดตรงเชิงเขาเอาไว้ถอนกำลังข้างบนออกมายังไงกันแน่ นี่ค่ะทบทวนแผนล่าเสี่ยแป้งยังลอยนวลไร้จุดหมาย เออนั่นน่ะ สิ อืม
คุณผู้ชมข่าวนี้ก็ยังต้องตามนะเพราะว่าบางทีพอมันได้ข้อมูลมันนิดนึงนิดนึงเนี่ยพอมันเป็นข่าวแล้วก็จะมีข้อมูลออกมาแก้ว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วปฏิบัติการนี้มันจะไปจบลงที่ตรงไหนล่ะเสียแป้งนาโนเจ้าหน้าที่ยังคงลาดจังเวรปรุงพรมค้นหานะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบคึ้งขังเหมือนตอนแรก
ชาวบ้านเขาพังออกไปทำงานก็ไม่ได้นี่มันจะสองอาทิตย์แล้วหลังจากวันที่เกิดเหตุปะทะนะคะเจ้าหน้าที่เองก็เจ็บป่วยจากสภาพอากาศแต่ทีเนี้ยตรงท่าเทียบเรือริมอ่างเก็บน้ำเนี่ยยังมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่นั่งเรือหางยาวเอาเสบียงอาหารไปให้กับชุดปฏิบัติการไล่ล่าที่ยังลาดตระเวนปูพรมค้นหาอยู่บนเทือกเขาบรรทัดนะคะเขาก็จะแบ่งกระจายกำลังไปพื้นที่ริมเขาบรร

นี้น่าจะเป็นจุดที่เสียแป้งเนี่ยเคยพักอาศัยอยู่
มันได้มาได้ยังไงอะจำ
จำไอ้หมีหรือว่าไอ้ดำได้ไหม
หมาหมานั่นน่ะที่ขึ้นไปสำรวจ
แล้วตอนไปสำรวจตรงนั้นตัวหมีเนี่ยนะ

ไม่รู้ว่าคุ้นกับกลิ่นของเสียแป้งหรือเปล่า
ทีนี้ก็เลยคาดการณ์เอาไว้ก่อนว่าเนี่ย
น่าจะมาน่าจะเป็นจุดที่เสียแป้งเนี่ย
อาจจะมานั่งพักหลังจากที่ปะทะกับเจ้าหน้าที่
ก็ห่างจากจุดที่ปะทะมาสักประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะคะ

กิ่งไม้เนี่ยเหมือนกับหักโน้มลงมาเพื่อที่จะบังฝนหรือเปล่า

แต่ก็เดี๋ยวต้องไปแกะไม่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นรอยของเจ้าหน้าที่
หรือชาวบ้านที่เขาตามเข้าไปแล้วก็ไปตามหาตัวเสียแป้งหรือเปล่า
คุณผู้ชม วันนี้ต้องรอดูค่ะ
การประชุมทบทวนแผนปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้งเนี่ย

เพราะว่าจากการประเมินเห็นวางเอาไว้สองแนวทางเหมือนกันนะ
แนวทางแรกเลยก็คือถอนกำลังปฏิบัติการบนเทือกเขาบรรทัศน์
ซึ่งเป็นชุดของตำรวจตระเวนชายแดน
แต่จะคงชุดปฏิบัติการบริเวณเชิงเขาเอาไว้ก่อน
อันนี้ถอนกำลังด้านบนมานะอันนี้แนวทางหนึ่ง
กับอีกแนวทางหนึ่งคือถอนกำลังส่วนใหญ่ออกจากพื้นที่
แต่จะคงเอาไว้จุดสำคัญสำคัญ
เดี๋ยวต้องประชุมกันค่ะว่าไอ้จุดสำคัญที่ว่าเนี่ย

เดี๋ยวรอดูการประชุมวางแผนนะคะ
ที่เรานำเสนอไปเนี่ยคุณผู้ชมมีทั้งความเห็นของอดีตพรานป่าใช่ไหม
ที่ก็เชื่อว่าไปแล้วไม่อยู่แล้วบนเทือกเขาบรรทัศน์
นักโทษแป้งไม่อยู่แล้วชาวบ้านก็เชื่อแบบนั้น
คุณผู้ชมล่ะเชื่ออย่างไรแต่อยากให้ฟังร่างทรง
คือนักข่าวเนี่ยไปที่สำนักร่างทรงปู่เจ้าสมิงพรายครับ
อยู่ที่สตูนนะคุณผู้ชมแล้วก็จังหวะนั้นอยากให้
พ่อปู่พ่อปู่ช่วยลองนั่งทางในหน่อย
พ่อปู่บอกแบบนี้เกี่ยวกับเบาะแสนักโทษแป้งฮะ
ยังอยู่ในป่าไหมครับ ครับไม่ถึงว่า
ครับปู่ หมายถึงว่าเสียแป้งออกจากพื้นที่แล้วภายในสามชั่วโมงเลย อ๋อ

ต้องลูก ออกจากป่าเลยใช่ไหมครับ ตอน ตอนนี้ออกจากป่าแล้วลูก
ไม่ได้อยู่ที่เข้าบรรทัดแล้วเนาะ ไม่ไม่เลิกเลยอะพลิกไป.
นี่ไม่มีหรอกไปหาพลิกแผ่นดินไปเนี่ยไม่เจอหรอกออกไปแล้ว
ที่นี่คือสำนักร่างทรงปู่เจ้าสมิงพรายครับพื้นที่บ้านทานปลิวตำบลทุ่งว่าที่สตูล
แล้วเมื่อวันเสาร์เนี่ยชาวบ้านกว่าห้าสิบคนก็มาที่สำนักแห่งนี้
ขอให้ร่างทรงปู่เจ้าสมิงพรายนั่งทางในแล้วก็ถามว่าเสียแป้งอยู่ไหนอะพ่อปู่
ก็พ่อปู่บอกเสียแป้งไม่ได้อยู่บนเขาบรรทัศน์แล้วที่เห็นคือมีชาวบ้านในพื้นที่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ที่อยู่เคียงข้างเสียแป้งเนื่องจากเสียแป้งไม่เคยให้ร้ายชาวบ้านเพื่อนสนิทหรือว่าคนใกล้ชิด
แต่ว่าขัดแย้งกับสังคมซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวของเสียแป้งเองและขณะนี้เสียแป้งไม่อยู่บนเขาแล้วครับ
พ่อปู่บอกต่อบอกว่าเสียแป้งหนีลงเขามาหลังปะทะกับเจ้าหน้าที่ สามชั่วโมงอะปะทะปุ๊บสามชั่วโมงลงมาเลย
และยังอยู่ในประเทศไทยมีพักพวกในคอยให้การช่วยเหลืออยู่ เสียแป้งไม่ได้อยู่ในป่าแต่ไปนอนอยู่ที่บ้านแห่งหนึ่ง
กินอิ่มนอนสบายเชียวล่ะคุณผู้ชมฮะฟังแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยฟังพ่อปู่อีกรอบหนึ่งครับ
แล้วตอนนี้ยังอยู่ในไทยหรือไปอยู่ที่ที่นอกแล้วอะครับปู
ตอนนี้ยังอยู่ในประเทศไทย แล้วก็อยู่ในสามจังหวัดแต่ผมดูสงสัยอะไร อืม
เพราะว่าเสียแฟงจะไปพบน้ำในหลุนจะข้อเรือได้เป็นโล
ผมก็ตอบไปแล้วว่าเสียแป้งไม่ได้อยู่ในป่าแล้วตอนนี้ลูก
ไปนอนยิ้มอยู่แต่วับ บ้านเล็กมาเนี่ย อ๋อ ครับ นอนยิ้มมาไงบ้านลูกแล้วครับ กินข้าวคำโตโตๆกินไก่ทอดคำใหญ่ๆ พอรับรองเลยพอรับโดยเกียรติ ยอมรับว่าอยู่ได้ อืม ครับผมครับ

เสียแป้งมีโอกาสถูกตำรวจจับไหมครับ ตามแต่โปรเจกต์น้อยมาก อาจจะนี่ไม่พ้นหรอกนะ อาจจะจ้าแต่ว่าจ้ามาก เพราะว่าแต่ที่มาวันนี้
พ่อปู่บอกว่าในสิบห้าวันนี้ยังจับไม่ได้
แต่หลังจากสิบห้าวันพ้นไปแล้วจะจับได้หรือไม่นั้น
ไม่รู้มองไม่เห็น นิมิตมองไม่เห็นครับ อืม
ขอให้เจ้าหน้าที่ใจเย็นอย่าลุกพ่อปู่จนเกินไป
ส่วนที่มองเห็นอีกอย่างคือหากถูกจับและมีการตัดสินคดีความกันแล้ว
จะมีการตัดสินความแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น
อันนี้ความจากพ่อปู่นะคุณผู้ชมย้ำอีกที เออ ดอมย้ำหน่อย
ต้องใช้วิจารณญาณด้วยอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อ
เมื่อกี้อมเทียนโชว์ด้วย แต่ว่าที่บอกว่าจับแบบ ครับ
บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ขุ่นจะแปลอย่างไร

พี่สาวเสียแป้ง พี่สาวเสียแป้งบอกว่า พร้อมนะ
พร้อมจะไก่เกลี่ยให้นะ อ๋อเหรอ
แต่ว่าอย่าแจ้งความญาติพี่น้องได้ไหม
ถ้าไม่ใช่ว่าพอฉันติดต่อเสียแป้งปั๊บ
ก็ไปแจ้งความว่า คุณให้การช่วยเหลือในการหลบหนี
แล้วอย่างนั้นใครจะไปคุยให้คุณละตำรวจ
เออพี่สาวยื่นเงื่อนไขแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วอย่ายิงนะอย่ายิงน้องฉันนะ
ก็คืออย่าวิสามันนะนี่แหละครับ
นางกรองทองด้วงพี่สาวคนโตของเสียแป้ง
บอกกับสื่อช่องหนึ่งบอกว่า
ต้องการการการันตีจากเจ้าหน้าที่
ว่าถ้าเธอพาน้องชายมามอบตัวเนี่ย
ขอคำยืนยันได้ไหมว่าจะไม่วิสามันฆาตกรรมนะครับ
คือครอบครัวพร้อมจะหาช่องทางไกล่เกลี่ยให้นะ

ถ้าครอบครัวเนี่ยไปเจรจากับเสียแป้ง
แล้วจะไม่ถูกมองว่าเป็นความผิดเดี๋ยวมาตั้งข้อหา

ที่ไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้อง
ข้อหาให้การช่วยเหลือน่ะ ยืนยันว่าที่ผ่านมาครอบครัวอยากจะหาทางติดต่อเสียแป้งเหมือนกันแต่กลัวว่าจะถูกตั้งข้อหาเพราะเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเจ้าหน้าที่ยังใช้วิธีการเดิมกดดันไล่ล่าน้องชายของเธอแบบนี้
ไม่ออกหรอกไม่ออกมาแน่
วิธีที่ใช้อยู่เนี่ยเหมือนกดดันหวังให้มีการปะทะ

ถ้าน้องมอบตัวจะไม่โดนวิสามันนะครับ
ก็พร้อมนะพร้อมพร้อมจะไปบอกน้องชายว่า
อย่าสู้อย่าสู้เจ้าหน้าที่
เอาเรื่องนี้ต้องถามคนดูแลตำรวจสูงสุด
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลครับ

บอกว่าถ้าเสียแป้งยอมมอบตัวเป็นเรื่องที่ดีเลยนะ
แจ้งพิกัดที่ชัดเจนมานัดพบเจ้าหน้าที่ได้เลย
เจ้าหน้าที่จะไปรับมอบตัวภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ส่วนที่ญาติกังวลใจว่าจะมีการวิสามันฆาตกรรมเนี่ย
คือถ้าเป็นการยอมมอบตัวก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องทำวิสามันนี่
แต่ถ้าปล่อยเวลาเนิ่นนานไปแล้วชุดไล่ล่าไปเจอตัว
แล้วมีการปะทะกันต่อสู้กัน
อันนี้ก็ตอบไม่ได้นะนี่ผบตรบอกแบบนี้
และอีกอันละท่าน อีกอันหนึ่งที่ญาติขอเงื่อนไขว่านะฮะ
คือต้องไม่ดำเนินคดีกับญาติเสียแป้ง
ท่านบอกว่าหากเป็นผู้ช่วยเหลือผู้ต้องหาให้หลบหนี
คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินคดี

ไม่งั้นก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดคงไม่ใช่เรื่องที่ต้องเจรจาหรือยื่นเงื่อนไขต่อกันฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชม ค่ะ